คุณผู้ชมคะมาเริ่มกันที่ข่าวดีของบ้านพี่หม่ำจกมกนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ภรรยาพี่มดเนี่ย
ถูกรางวัลลอตเตอรี่กว่าสามสิบใบคุณผู้ชมรวม
รวมแล้วเนี่ยมูลค่าเงินนะคะเกือบแสนบาทกันเลยทีเดียว
ซึ่งที่มาของเลขไม่ใช่ใครที่ไหน
ภรรยาของเขาไปได้ยินมาจากน้องนาฬิกา
คุณผู้ชมค่ะพูดตัวเลขลอยออกมาก็เลยไปซื้อซะเลย
ปรากฏว่าถูกทั้งเลขท้ายสองตัวและสามตัว
เรียกว่าปังสุดจริงอะไรจริงนะคะ
แต่พี่หม่ำบอกว่าจริงเนี่ยไม่อยากจะให้โพสต์เรื่องนี้
ลงโซเชียลเยอะเพราะแค่นี้ก็มีคนแห่มาขอเลข
กันเต็มหน้าบ้านเลยค่ะ ไม่รู้เขาซื้อมั่วไปแล้วมั้งบางทีก็หลานบอก บางทีหลานนาฬิกาบอก
เดือนหนึ่งจะเจอหลานสักสามสี่ครั้งนี่แหละบางทีหลานก็พูดเล่นพูดอะไรก็ตามภาษาเด็กอะกำลังพูดไงแต่อีกคนเล็กจะพูดไม่ได้
เก็บเข้ากระเป๋าเขาเลย เก็บเข้ากระเป๋าเรามีแต่เสีย ของเราใช่เงินของเราแต่ผมก็ไม่ชอบให้ไปลงนะผมก็เดี๋ยวเขามาขอหงขอหวยอีก เข้าไปลงกันผมก็ไม่เคยเคยไม่ชอบเท่าไหร่จะไปลงทำไม
ที่บ้านมาเคาะที่บ้านก็มีพี่หม่ำขอหัวสักตัวเถอะ
นี่มึงเห็นกูเป็นไพ่หวยไปแล้วหรือไงเนี่ย
มาคอยบางทีบางทีนั่งรถเก๋งมาเลย
นั่นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะต้องระวังด้วย
เดี๋ยวจะไปอะไรอะบุกลุกพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยนะผิดกฎหมายเด้อ